ส่วนเหตุสลดเหตุการณ์นี้ค่ะที่ผู้รับเหมาก่อสร้างชายคนนึงเนี่ย
พลัดตกลงไปจากสะพานเทพสุดาลงไปในเขื่อนลำปาวความสูงถึงกว่า สามสิบ เมตร
ขณะที่นั่งถ่ายภาพบนราวสะพานกับลูกสาวห้าขวบเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะ
ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็เร่งไปค้นหาแล้วก็พบศพผู้เสียชีวิตแล้ว
ภรรยาก็เศร้าเสียใจนะคะบอกว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริง
ไม่ได้ประมาทไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
กู้ภัยจังหวัดกาฬสินธุ์และนักประดาน้ำกระจายกำลังค้นหาร่าง
นายธนกฤษทรัพย์ไพศาลหิรัญอายุ สี่สิบสี่ ปี
อาชีพผู้รับเหมาก่อสร้างตลอดทั้งคืน หลังตกลงจากราวสะพานเทพสุดา
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ แต่เนื่องจากสภาพพื้นที่ค่อนข้างมืด
ประกอบกับบริเวณใต้สะพานเทพสุดาข้ามเขื่อนลำเปล่านั้นเป็นพื้นที่โล่งและกว้าง
จึงเป็นอุปสรรคต่อการค้นหา ซึ่งสะพานแห่งนี้มีความสูงจากตัวสะพานถึงผิวน้ำ สามสิบ เมตร
น้ำลึก ห้าจุดเจ็ด เมตร กระทั่งเมื่อเช้านี้เจ้าหน้าที่พบร่างของนายธนกฤษ
โผล่ขึ้นมาจากน้ำห่างจากต่อหม้อสะพานจุดที่พลัดตกประมาณสิบเมตร
ตำรวจและแพทย์เวรโรงพยาบาลสหัสขันธ์ร่วมกันชันสูตร ก่อนที่จะมอบร่างให้กับญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
นางสาวจันเพลเดชวันผู้เป็นภรรยาเสียใจอย่างมากช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเห็นสามีตกลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาขณะที่เธอกำลังถ่ายภาพให้สามีและลูกสาว
และนี่ก็เป็นภาพสุดท้ายที่สามีถ่ายรูปคู่กับลูกสาววัยห้าขวบก่อนที่จะพลัดตกลงจากราวสะพาน
ส่วนสาเหตุคาดว่าพื้นผิวของราวสะพานน่าจะลื่นจากฝนที่ตกลงมา
ช่วงเย็นที่ผ่านมาบรรยากาศงานศพญาติญาติและภรรยาก็ยังคงโศกเศร้า
นางสาวจันเพ็ญยังทำใจไม่ได้ เธออยากบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุ
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แล้วมันยังไม่แห้งดีนี่แหละแล้วก็ขึ้นไปนั่งแล้ว
โดยให้ลูกสาวมานั่งมายืนมายืนพิงใกล้ขา
ถ่ายคู่กันกับลูกสาวนะคะ บัดนี้ ครับ

ลูกชายอายุปีปีสี่เดือนนี้ก็เลยดิ้น
แล้วมันมีเป็นราวสะพานที่ระหว่างสแตนเลสนี่กับสแตนเลสอีก
อีกฝั่งหนึ่งแม่นบ่ ครับ มันสิสามเด็กน้อยมันสิรอดได้ ครับ
ตัวแม่นี่ก็เลยย่านลูกวิ่งไปรุดจาก
ในจังหวะเดียวกันคือลูกสาวผู้ที่อยู่ข้างพ่อก็ก็
กระเด็นออกจากประมาณแบบว่าสิมาเอาน้องกับแม่
ก็หลุดออกจากพ่อพ่อก็เลยเฮ้ยประมาณนี้ก็ได้ยิน
คือเอิญซื้อลูกกะดิ
พลาดตกลงก็คือว่ามันเฮ็ดจั่งใดได้มันคืออุบัติเหตุ
เราบ่ได้ตั้งใจมันคือการพลาดพลั้ง
มันคือสิ่งที่คาดบ่คาดฝัน
มันบอกค่ะว่ามันเกิดแต่อยู่ดีมันเหตุมันเกิดแล้ว
การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวมันก็แห้งไปก็แห้งแล้ว และบ่อยากให้วิจารณ์ในทางที่ บ่ดีไหมคะ จากการตรวจสอบราวสะพานที่เกิดเหตุพบว่ามี
ความแข็งแรง ในส่วนของราวสะพานทำมาจากสแตนเลส พื้นผิวมีความลื่น หากมีฝนตกลงมา
ก็อาจจะทำให้ราวสะพานสแตนเลสยิ่งมีความลื่นมากเป็นพิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน